เบรกนี้ขอหวานเลยแล้วกันนะคะ
คู่รักสุดสวีทเลยค่ะอองตวนกับชิปปี้นะคะ
ติดตามอินสตาแกรมติดตามไลฟ์สดกันนะคะ
เบะปากมองบนบอกเลยคนโสดตายเรียบเหม็นความรักจริงเลยนะคะ
สวีทกันจริงคู่นี้นะคะล่าสุดมีโอกาสเจออองตวน
เดินทางมาฝากที่ผลงานที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีเลยค่ะ
เขาไม่ได้มาธรรมดานะมาในฐานะโปรดิวเซอร์จ้า
แล้วขออัปเดตความสวีทกับแฟนสาวสักหน่อยแล้วกัน
เพราะว่าตอนนี้ละครลงจอต่อกันถึงสองเรื่องติดเลยนะ
และที่สำคัญประกบพระเอกรุ่นใหญ่เบอร์ใหญ่เลย
ไม่รู้ว่างานนี้อองตวนเขาจะว่ายังไงกดดันหรือเปล่าไปฟังค่ะ
ผมเฉยครับก็ค่อนข้างชินแล้วนะ
มันก็หลายปีแล้วที่เห็นอยู่แบบนี้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาจะเข้ามาที่ยิมผมสมองออกกำลังกายทุกวันอะไรอย่างนี้
พบก็มีโอกาสได้เจอบ้างตามสนามบอลอะไรอย่างนี้

หลักก็คือเราจะเป็นห่วงร่างกายเขามากกว่า
เพราะว่าเขาทำงานแล้วมันค่อนข้างหนักนะ
เรื่องพร้อมกันประมาณน่าจะสี่ปีแล้ว

เหมือนเดิมไหมก็ไม่รู้ก็ปกติฮะ
พยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันฮะ
โอ๊ยบอกแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่าความรักเนี่ยดีเวอร์ๆนะคะ ชิปก็โอเค เป็นเป็นอะไรพูดอย่างนี้ตลอดเลย
เขาชอบคุยแบบนี้ อ๋อโอเคโอเค

ผลงานใหม่ค่ะคุณ
เทรนด์เหล่าเกมเมอร์นะคะทั้งหลายให้โชว์สกิลกันแบบระดับโลกเลยค่ะ
ส่วนบทบาทนักมวยที่ตอนนี้บอกเลยเจ้าตัวบอกว่า
ยังไงก็ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
ก็เกิดมาจากวงการมวยนะก็ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องเตรียมตัวในการสู้ศึกไงก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงแล้วกัน
มีผลงานภาพยนตร์ให้ได้ติดตามเร็วนี้ด้วยนะคะ
สำหรับอองตวนนะคะฝากเอาไว้ด้วยละกันนะจ๊ะ